วันนี้ตำรวจได้บุกไปจับกลุ่มตัวภรรยาของโชเฟอร์รถตู้ที่เชียงใหม่ที่ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตกลางงานศพของสามีเลยนะครับ
หลังจากที่ผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากภรรยาของผู้ตายให้มาฆ่าสามีตัวเอง
โดยเรื่องนี้มีเรื่องของชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจสภแม่ปิงรับแจ้งเหตุคนถูกแทงภายในซอยทางเข้าคอนโดมิเนี
แห่งหนึ่งในตำบลป่าครั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เกิดเหตุพบชายนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
ข้างรถตู้สภาพศพถูกแทงเข้าที่หน้าอกสามแผล
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่ แล้วเห็นสภาพตอนโดนแทงเหรอครับ เห็นเห็นแค่ตอนผ่านมาคือโดนโดนแทงแล้วเลือด บอกหูครับ คือผมผ่านมาเนี่ยมันมีเลือดหมดแล้ว ไม่โดนโดนแทงตรงไหนบ้าง
อธิบายรูปภัณฑ์ของ คนร้าย รูปภัณฑ์เป็นอะไรครับ
ใส่เสื้อคลุมสีดำ ผิวสี ผิว ค้ำๆหน่อยครับ
ค้ำๆรูปร่างสูงใหญ่ตุ้ยอ้วน อ้วนครับ อ้วน
จากการตรวจสอบพบผู้ตายคือนายสุภกรยาวิชัยอายุ สี่สิบหก ปี
โชเฟอร์รถตู้ที่เช่าอาศัยอยู่ในคอนโดใกล้จุดเกิดเหตุ
และสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้จักกับผู้ตาย
โดยตั้งปมสังหารว่าอาจมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
โดยเฉพาะการแย่งที่จอดรถกับคู่กรณีที่มีอาชีพเดียวกัน
จากการสอบสวนผู้ดูแลคอนโดมิเนียมเชื่อว่า
ปมความขัดแย้งเรื่องที่จอดรถไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะที่นี่มีสถานที่จอดรถเพียงพอกับผู้อยู่อาศัย
ที่จอดรถนี้ ไม่ใช่ที่จอดรถที่นี่ที่จอดรถที่ทำงานเขาหรือเปล่า แต่ที่นี่ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีลูกไม่มี ก็จอดได้ครับ ไม่มีปัญหาเรื่องที่ที่จอดรถไม่มีปัญหา ที่นี่ไม่มีเนาะ เขาไม่เคยมีปัญหากับใคร แล้วที่จอดรถที่นี่เป็นยังไงบ้างจอดได้ไหม ไอ้นี่มันอยากเขียนชั้นที่แปด ช่วงที่ก่อนเกิดเหตุนี่แกลงมาจากห้อง ไม่แกเพิ่งกลับจากไปรับทัวร์มาครับ อ๋อแสดง

ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุ
พบภาพชายต้องสงสัยตรงตามคำให้การของพยาน
เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวคอนโดของผู้ตาย
โดยว่าจ้างวินมอเตอร์ไซค์จากสถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขต
มาส่งที่หน้าคอนโดและดักรอที่ลานจอดรถ
เมื่อประจันหน้าทั้งสองคนโต้เถียงกันอย่างรุนแรง

ก่อนที่คนร้ายจะใช้อาวุธมีดแทงและปาดคอโชเฟอร์รถตู้จนล้มลง
หลังก่อเหตุคนร้ายหนีเข้าไปเปลี่ยนชุดในวัดหนองปากครั้ง
ใกล้จุดเกิดเหตุแล้วเดินคุยโทรศัพท์ออกมาจากวัด

ผู้ก่อเหตุคือนายบรรลืออู่บุญมาอายุ สามสิบสอง ปี

ขณะที่ตำรวจกำลังควานหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
นางสาววาทิตาบุญต่อมอายุ สามสิบสอง ปีและลูกสาว
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพแม่ปิง
โดยยืนยันว่าสามีเป็นคนดี
ที่ผ่านมาไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ซื้อเองหรือว่า ครับมีลูกด้วยกันกี่คนนะ แฟนเคยมีเรื่องหรือมีศัตรูอะไรกับใครมาก่อนไหม เจ้าซื้อเอง สองคนเจ้า เคยมีเจ้า เพราะว่าตั้งแต่อยู่กันมาก็แกเป็นคนอัธยาศัยดีนะร่าเริงอย่างแจ่มใสอู้กันดีๆเนี่ยเจ้าอยู่ที่บ้านพวกหนูเคยมีปัญหา หลัง
มีออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดเชียงราย
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ยาวิชัยกำลังเศร้าโศกกับการสูญเสียหัวหน้าครอบครัว
เมื่อตำรวจแกะรอยคนร้ายจากเบอร์โทรศัพท์ที่โทรหาผู้ตาย
จนสามารถจับกลุ่มนายบุญลือผู้ก่อเหตุได้
ขณะนี้ไปกบดานอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษอ้างว่า
เป็นการทะเลาวิวาสกันจึงป้องกันตัว
ก่อนที่จะถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทว่าคดีกลับตลปัดเมื่อผู้ต้องหาซัดทอดว่า

คือนางสาววาทิตาภรรยาของผู้ตาย
ทั้งสองเคยคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
โดยระหว่างที่ผู้ต้องหาบวชเป็นพระ

ก่อนตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตร่วมกัน
ทั้งนี้ต้องกำจัดนายสุภกรให้พ้นไปจากเส้นทางรัก

บอกว่าได้คุยกับทางทาง คุณพัฒน์นะครับ

ก็อาจจะก็มีปัญหาครอบครัวกัน

มีปัญหาคืออยากไป ใช้ชีวิตใหม่
ท่านเขาติดต่อกันตั้งแต่เป็นพระใช่ไหมผู้ต้องหา
ครับช่วงช่วงปีสองปีที่ผ่านมาครับ
แสดงว่ามีการจีบกันตั้งแต่เขายังคลองผ้าเหลือง

เคยคบกันเป็นเพื่อนกันสมัยตอนอยู่ที่เชียงของครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.เชียงของ
นำหมายสารเข้าจับกลุ่มนางสาววาทิตากลางงานศพสามี
และนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ซึ่งนางสาววาทิตายังคงให้การปฏิเสธ
ส่วนนายบรรลือผู้ต้องหาถูกนำตัวไปขออำนาจศาล
จังหวัดเชียงใหม่ฝากขังและคัดค้านการประกันตัว
โดยทั้งคู่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น